คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นอุบัติเหตุ
คืออุบัติเหตุก็คือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ

มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
มีผู้ชายคนหนึ่งสูงวัยแล้วค่ะเจ็ดสิบเอ็ดปี
ซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟนสาวที่ใช้คำว่าแฟนสาวเพราะว่าแฟนอายุสามสิบปี
แฟนเป็นคนขี่ชายสูงวัยคนนี้เป็นคนซ้อนก็ขี่ไปปกติแล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งขี่สวนมาค่ะ
คนที่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซคันที่สวนมาเนี่ยมีคันเบ็ดตกปลาด้วย
จังหวะที่สวนกันขอเบ็ดตกปลามันปลิวไปเกี่ยวตาของชายสูงวัยที่ซ้อนอยู่

ชายคนนี้เกือบร่วงลงไปจากรถมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากทางเข้าตลาดบางวัวถนนจรรยานนท์ในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คุณคิดดูมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
อาสากู้ภัยช่วยประถมพยาบาลให้กับนายพิเทพธนากุลวัฒน์วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีคนนี้ค่ะ
ที่ถูกเบ็ดตกปลาเกี่ยวที่บริเวณเปลือกตาซ้ายได้รับบาดเจ็บ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดไปนะคะ
นายสุภาพแข็มคำวัยสามสิบปีเจ้าของเบ็ดเล่าให้ฟังว่า
เขานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์วินรับจ้างกำลังจะกลับบ้าน
ก็ถือคันเบ็ดกลับจากตกปลามาด้วย
และเขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเบ็ดของเขามันไปเกี่ยวตานายพิเทพตั้งแต่เมื่อไหร่
จนกระทั่งนางสาวนันทกาเรืองกันวัยสามสิบปีขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมา
แล้วก็มีนายพิเทพซ้อนท้ายเลือดไหลอาบหน้าเลยค่ะ
เรียกให้เขาจอดแล้วบอกว่าเบ็ดของเขาเนี่ยไปเกี่ยวตานายพิเทพ
นายพิเทพเองก็เล่าให้ฟังว่าจังหวะที่แฟนเขาขี่สวนกับมอเตอร์ไซค์ของนายสุภาพเนี่ย
เห็นว่านายสุภาพถือคันเบ็ดมาในแนวนอน
ปกติฮันแบตมันควรจะถือในแนวตั้งอะนะแต่นี่ถือแนวนอนมาค่ะ
ซึ่งแฟนสาวเขาเนี่ยเห็นแล้วก็เลยก้มหลบทันแต่เขานั่นแหละหลบไม่ทัน
มันก็เลยไปเกี่ยวเข้าเปลือกตาซ้ายเขาบอกว่า
โดนกระชากเกือบร่วงลงจากรถนะคะระมัดระวังกันด้วยนะคุณผู้ชม
บางทีเรามีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรที่จะต้องพกมาเวลาจะขับรถขี่รถกลับบ้านเนี่ย
ระวังให้ดีเบ็ดนะคะตั้งตรงนะเวลาแบบไปไหนมาไหน

เพราะว่าถ้าวางแนวนอนเนี่ยรถสวนไปสวนมาหรือคันที่ขับข้างก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ นะครับ